เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
ชาวบ้านแก่งปลากดในพื้นที่กาญจนบุรีค่ะ
ต้องมีการเฝ้าระวังเตรียมรับมือโขลงช้างป่ากว่า สี่สิบ ตัวนะคะ
ที่มีการลงมากินอาหารเล่นน้ำกินน้ำในสระน้ำของชุมชนค่ะ
ซึ่งก็ล้วนแต่เกิดจากการที่แหล่งอาหารในธรรมชาติไม่สมบูรณ์
ทำให้เกิดปัญหาคนช้างและก็ป่า
ในพื้นที่หมู่ที่ห้านะคะบ้านแก่งปลากดตำบลช่องสะเดาเมืองกาญจนบุรี
นายวสันต์กำนันช่องสะเดาค่ะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีช้างป่าบุกรุกเข้ามาทำลายบ้านเรือน
โดยเฉพาะเรือนเพาะชำต้นไม้ต้นกล้าประจำหมู่บ้านนะคะ
มีร่องรอยความเสียหายหลายจุดค่ะที่ช้างเหยียบย่ำต้นไม้
ซึ่งต้นไม้เหล่านี้จะมีการนำไปปลูกเพื่อเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะ
เจ้าหน้าที่พบช้างป่ากว่า สี่สิบ ตัวค่ะที่ออกมานอกพื้นที่ป่า
ทำให้ชาวบ้านกังวลใจในความปลอดภัยทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สิน

เครือข่ายเฝ้าระวังช้างป่าและก็สัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์
ได้มีการจัดเวรยามในการดูแลความปลอดภัยของชาวบ้าน

ขณะเดียวกันปัญหาช้างป่าที่มีการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ชุมชนนี้นะคะ
เกิดขึ้นเนื่องจากความสมบูรณ์ของอาหารในช้างไม่เพียงพอ
หรือว่าลดน้อยลงทำให้ช้างต้องลงมาหากินในพื้นที่ชุมชน
ขณะเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นเองเราต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ค่ะ
เพื่อให้สมกับความสัมพันธ์ที่ว่า
คนช้างป่าเคยพึ่งพาและผูกพันทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ